คุณผู้ชมคะสี่โมงครึ่งแล้วนะคะอีกไม่กี่ชั่วโมง
หลายคนจะต้องเลิกงานและจะต้องเดินทางกลับบ้าน
ตอนนี้กุมขมับกันเลยว่าไปทางไหนดี
ยิ่งคนที่มีออฟฟิศอยู่บริเวณใกล้กับการชุมนุมแล้วด้วย
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะใช้เส้นทางไหนได้บ้างพาคุณผู้ชมไปดูเส้นทางกันนะคะ
ว่าเราจะเลี่ยงใช้เส้นทางไหนได้บ้างสำหรับการชุมนุมในวันนี้ค่ะ
พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
และพลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจจราจรนะคะ
ก็บอกเลยค่ะว่าวันนี้การจราจรหนักหนาสาหัสแน่นอน
นักงานใหญ่ตอนบ่ายสามโมงอะนะคะ ปกติพื้นที่ตรงนี้เนี่ย

เป็นเส้นทางสายหลักที่ประชาชนใช้สัญจรปริมาณรถก็เลยมีเยอะนะคะ
โดยเฉพาะช่วงเวลาเร่งด่วนทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น

เพราะฉะนั้นจริงมีการประกาศขอความร่วมมือตั้งแต่บ่ายโมงแล้วแหละ

แต่สำหรับคนที่เลี่ยงไม่ได้จริงก็ต้องมาทำงานแถวนี้
ไปที่ไหนได้บ้างไล่ดูกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
เส้นทางแรกที่อาจจะได้รับผลกระทบและควรหลีกเลี่ยงนะคะ
ถนนรัชดาพิเศษขาออกตั้งแต่แยกรัชโยธินถึงแยกรัชวิภาและแยกรัชโยธิน
ตรงนี้เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะลองหาทางอื่นไปดู
เพราะฉะนั้นเส้นทางที่แนะนำให้ไปค่ะเพื่อจะหลีกเลี่ยงผลกระทบการจราจร
ถนนรัชดาพิเศษขาออกนะคะ
อุโมงตอนนี้ยังไม่ปิดเพราะฉะนั้นให้ลงอุโมงรัชโยธิน
หรือไปทางถนนพหลโยธินถนนวิภาวดีรังสิตถนนลาดพร้าว
ถนนกำแพงเพชรสองหรือทางยกระดับโทเวนะคะ
ตรงนี้ก็จะช่วยเลี่ยงเส้นทางได้
ส่วนใครที่จำเป็นจะต้องไปแยกประชานุกูลหรือว่าถนนกำแพงเพชรสองนะคะ
เลี่ยงไปใช้วิภาวดีรังสิตเลยค่ะแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายบริเวณต่างระดับรัชวิภา
ตรงนั้นการจราจรน่าจะสะดวกกว่า
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมดูเส้นทางกันดีนะคะ
เพราะว่าแยกตรงนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะเชื่อมต่อกับถนนใหญ่หลายสายเหมือนกัน
เลี่ยงไปทางลงอุโมงไปผนโยธินไปวิภาวดีรังสิต
ตรงนี้น่าจะทำให้คุณผู้ชมใช้เวลาบนท้องถนนสั้นลงอีกหน่อย
คือไม่ได้บอกว่าไม่ได้บอกว่าจะแบบใช้ไม่นานอะแต่มันจะสั้นลงมาอีกหน่อย
ปกติแล้วเอาวิภาวดีเนี่ยวิภาวดีเนี่ยหนักเลยนะตอนเย็นนะคะ
ใช่ค่ะแต่ก็นี่แหละค่ะเท่าที่เราจะทำได้และเลี่ยงได้ก็ประมาณนี้นะคะ
ประชาสัมพันธ์ให้กับทุกคนที่ต้องใช้รถใช้ถนนก็แล้วกัน
พร้อมตัวเองให้ดีทั้งสภาพรถน้ำมันสำคัญนะ
น้ำมันและจิตใจของเรา แล้วก็อย่าหัวร้อนนะคะอารมณ์อารมณ์ต่าง
และทางตำรวจเนี่ยขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
ชนบอกว่ามีการจัดเตรียมกำลังตำรวจจราจรเพื่ออำนวยความสะดวก
ด้านการจราจรให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนในภาพรวมแล้ว
พยายามที่จะให้ประชาชนได้รับผลกระทบในเรื่องการจราจร
น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ
ใครไม่แน่ใจหรือว่าเอ๊ะเส้นทางที่ฉันจะไปมันอยู่อีกฝั่งนึง
แต่ว่าเราไม่ได้บอกไว้คุณผู้ชมจดเบอร์ไว้นะคะ
ศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรบกศูนย์
คุณผู้ชมจดเบอร์ไว้นะคะสายด่วนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ย้ำนะคะ หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด โทรไปถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามข้อมูลจราจร